มันขัดใจข่อยหลาย เกะกะสายตาซะจริง ส่วนชุดนั้นก็รัดไป
ทุกสัดทุกส่วนแบบเนี้ย ดันเห็นแล้วใจบดีเลยค่ะ เห็นแล้วมันอัดอั้นบันเอว